ถ้าคุณทำดีใครก็เข้าใจคุณนะคะ
แม้ว่ามันจะล่าช้าไปบ้างหนุ่มส่งอาหารรายหนึ่งค่ะ
เป็นรายเดอร์เขาบอกว่ากำลังจะไปส่งอาหารนี่แหละ
แต่กลางทางไปเจออุบัติเหตุพอดีก็เลยแวะช่วยเหลือหน่อย
ก็เลยทำให้ส่งสินค้าให้กับลูกค้าล่าช้า
แต่ลูกค้าบอกเข้าใจอ้าวอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ

นี่ค่ะเป็นอุบัติเหตุคุณผู้ชมดูรถเก๋งคันนี้นะขับ
ตรงมาเรื่อยแล้วมามุมซ้ายนะคะ
มาแล้วค่ะที่เป็นลูกศรสีแดงรถจักรยานยนต์ตัดหน้า
แต่หน้ารถเก๋งคันสีดำเนี่ยแล้วมันไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะ
ซึ่งอยู่ด้านข้างนี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับรายเดอร์ที่ที่ฉันบอกไปนะ
เพราะว่ารายเดอร์เขาเป็นคนที่มาเจอเหตุการณ์นี้
พอดีรายเดอร์รายนี้ชื่อว่านายสันติเมธีชัยโสพลอายุ สามสิบสอง ปี
ขี่รถจักรยานยนต์พอดีเลยค่ะแล้วแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมีอาหาร
มีอาหารอยู่ในกล่องด้านหลังพอดีเอ๊ะคิดว่าจะทำยังไงดี
แต่ชีวิตคนเขาบอกเขาอยากช่วยก่อนลงไปช่วยเหลือ
และรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลืออีกทีนะคะ
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลไปแล้วเรียบร้อย
แต่เขาบอกว่า คุณลูกค้าคุณลูกค้าจะว่ายังไงล่ะ
ถ้าผมไปส่งช้าเขาก็เลยตัดสินใจโทรหาลูกค้าเลยค่ะ
บอกว่าคุณลูกค้าพอดีผมไปเจออุบัติเหตุพอดี
ผมก็เลยลงไปช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุ
คุณลูกค้ารอได้ไหมครับคุณลูกค้าใจดีมากค่ะ
บอกว่ารอได้คุณทำความดีฉันเข้าใจค่ะ
เอานี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ต้องชื่นชมทั้งพลเมืองดีที่เป็นรายเดอร์ด้วย

ที่ให้โอกาสเขาได้ทำความดีแล้วก็บอกว่ารอได้ค่ะ